เพราะว่าล่าสุดนะครับกรกฐหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้น
ก็ได้รับเอกสารในการที่จะจดอนุมัตินะครับให้เป็นสมาคมกีฬาแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันนะครับว่ามันคือเกมหรือว่าคือกีฬา
ตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่ประชุมของการกีฬาแห่งประเทศไทย
มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
นายสันติโหลทองครับนายกสมาคมไทยอีสปอร์ต
ก็บอกว่าดีใจมากที่ความพยายามตลอดสี่ปี

หมายต่อไปครับคือการขอเปลี่ยนชื่อสมาคม
เป็นสมาคมกีฬาไทยอีสปอร์ต
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสิ้นปีนี้
ส่วนแผนงานในอนาคตนะครับก็เตรียมจะสร้าง

ด้วยการจ้างผู้ฝึกสอนชาวต่างชาติ
มาถ่ายทอดความรู้ความสามารถ

ก็จะสอดแทรกเรื่องของคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมด้วย
เพื่อให้คนไทยหันมามองเด็กที่เล่นเกมในแง่ใหม่
ไม่ตัดสินว่าจะต้องเป็นคนล้มเหลว

กีฬาทุกคนนั้นจะต้องได้รับการปลูกฝัง

ไม่ทิ้งการเรียนสามารถแบ่งเวลาได้อย่างมีวินัย

ต้องทำตามกฎระเบียบไม่ประพฤติไปในทิศทางที่ผิด
และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแน่นอนตอนนี้กระแสกำลังฮิตมาก

ถือว่าไปแข่งขันระดับโลกมาแล้วก็มีโอกาสในการคว้าแชมป์